คุณผู้ชมครับยังจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นสิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
มีคุณป้าท่านหนึ่งนะฮะชื่อป้าบัวจันทร์คำจิตแจ่มอายุหกสิบสี่ปีนะครับ
แกก็ขี่จักรยานยนต์ไป ตามทางบนถนนในพื้นที่จังหวัดลำพูน
แกโดนปาดแล้วก็โดนทับใช่ไหมคะ
อันนี้ตอนที่จักรยานยนต์ล้มลงไปแล้วแล้วแกก็นอนเจ็บอยู่ที่พื้นถนน
กระบะคันนี้เนี่ยเหยียบทับซ้ำเลยนะฮะ
คือตอนแรกที่เห็นเนี่ยเป็นกล้องหลังรถคันหนึ่ง ค่ะ
นี่ค่ะเลี้ยวเป็นงูเลยแหละ ปาดยายอะ แล้วนี่ ป้าแกกำลัง
จะกลับบ้านแกก็เบี่ยงเข้าขวามาเพื่อจะเลี้ยว
แล้วปาดแล้วรถจักรยานยนต์ล้ม แกก็ ค่ะ
กระเด็นกลิ้งไปอยู่ที่ถนนปากซอยตรงนี้
เป็นเป็นปากทางเข้าโรงงานใช่กระบะคันนี้ทับเลยนะฮะ
แทนที่จะลงไปช่วยนะฮะ คือคือเหยียบคันเร่งเดินหน้าต่อไปเลย
ผู้คนแถวนั้นก็ตกใจ แล้วแกเสียชีวิต ค่ะ
ตายนะครับ กล้องในโรงงานเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ย
จะเห็นว่าหลังจากเกิดเหตุกระบะคันนี้เนี่ย ขับเข้าประตูโรงงานไปนะ
อ่าคือขับเข้าไปแล้วไปวนอยู่รอบนึง ค่ะ
คนแถวนั้นก็พยายามตามไป คันนี้นี่นี่นี่
แต่คนด้านในเนี่ยไม่รู้หรอกยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่คนข้างนอกเนี่ยเขาเขาเห็นแล้วเขาก็วิ่งตามมา เออเขาเห็นกันหมดเลยอะ
กระบะคันนี้ไปวนข้างในแล้วก็วนออกนะฮะตอนที่กำลังจะออกไปประตูหน้าโรงงานเนี่ย
นี่คนก็วิ่งตามมาดักแล้วบอกไปชนคนมาหรือเปล่าไปชนคนมาหรือเปล่า
เปิดกระจกบอกบอกไม่ได้ชน อ่า นี่ นี่นี่ คนตามมาคนที่สองแล้ว
แล้วขับหนีไปเลยอืมแล้วก็ขับหนีไปนี่นี่เห็นไหมฮะ
คนพยายามวิ่งไล่ตามนี่ถ่ายคลิป บอกไม่ได้ชนแล้วก็ขับออกถนนแล้วหนีไปเลย ถ่ายคลิปด้วย
ส่วนคนเจ็บนี่เสียชีวิตนะความจริงเพิ่งอายุหกสิบสี่เองนะ
เรียกคุณป้าแล้วกันเนอะคุณป้าบัวจันทร์คำจิตแจ่มนะครับ
คนก่อเหตุเนี่ยสุดท้ายเนี่ยตามจนจนรู้ตัวนะครับมีจังหวะนึงเนี่ยหันมาเนี่ย
ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ทันนะฮะค่ะถ่ายภาพไว้เห็นหน้าทันเลยนะฮะ
นี่นี่เห็นไหมฮะ เป็นชาวไทยใหญ่นะชื่อนายจ่อลุงทุน อายุสามสิบสองปี นี่
ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ไปไล่กันเนี่ยจนพบว่าในจ่อเนี่ยนะฮะ
ก่อนจะขับรถมาบนถนนเนี่ยไปนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน นี่ไง
ที่ร้านขายส้มตำร้านหนึ่งแล้วก็พาเพื่อนอีกคนนึงนั่งรถกระบะออกมา
เพื่อจะไปส่งอีกจุดหนึ่งระหว่างทางเนี่ยไปชนจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ค่ะ พอหนีไปเนี่ยเอารถคันนี้เนี่ยไปจอดทิ้งเอาไว้
ที่หลังโรงพยาบาลเทพปัญญาจังหวัดเชียงใหม่นะฮะตำรวจไปเจอรถ
อีกวันหนึ่งคือสิบสี่สิงหาคม มีชาวบ้านเนี่ย
เขาแจ้งตำรวจบอกเอ๊ะเหมือนในข่าวเลยจำได้
นี่ตำรวจก็เลยไปเอารถมานะฮะ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ในจ่อนะฮะ
หลังจากหนีไปหลายวันนะครับถูกกดดันอย่างหนัก
มามอบตัวกับตำรวจที่สพฝางจังหวัดเชียงใหม่
แล้ววันนี้ถูกส่งตัวมาให้เจ้าของพื้นที่สพนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน
ในพื้นที่ตะบนมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ท้องที่ของสพนิคมอุตสาหกรรม
ตำรวจคุมตัวมาท่านผู้ชมเดี๋ยวดูหน่อยนะฮะ
จังหวะที่คุมตัวมาจะทำแผนเนี่ย
ต้องยกเลิกการทำแผนเลยนะครับ
ไม่อย่างนั้นโดนแน่ตายแน่
น่ กูยิงไม่ไหวอะเปิ้ลเนี่ยที่จอดอะปืนกูมาตายเลย เลย อย่านี่นะอย่านี่นะ เปิ้ลใจดีเริ่มยังเนี่ย แต่ว่า ทำไมทำไม

ตำรวจก็ต้องพยายาม ห้ามพยายามกันกันไว้นะครับ
หลายเหตุการณ์พอมีลักษณะแบบนี้เนี่ย

ไม่ใช่ว่าจะปกป้องคนผิดหรอกนะ
แต่เดี๋ยวมันจะเกิดเป็นคดีซ้อนคดี
บานปลายขึ้นมาก็จะยุ่งนะครับ
สุดท้ายต้องยกเลิกการทำแผนนะครับ
ญาติพี่น้องครอบครัวของผู้ตายเนี่ย
เขามารอดูหน้าผู้ต้องหากัน

คือบางคนยืนนิ่งๆนี่ ต้อง นี่เนี่ย
นี่ มาแบบหลายทางเห็นไหม

จุดนี้นี่ถึงตัวแล้วเห็นไหม

เลยขี่จอดจ้อยนะหาเนี่ยหาขี้หนูแล้วขี้หมูอะ
ต้องพาขึ้นรถนะฮะกลับ

เออคือจริงแล้วถ้าช่วยเนี่ย

เฉียวชนล้มอาจจะไม่ได้กระแทกแรง

หรือยังไงก็จะหนักจะเบายังไง
คุณก็ควรจะมีมนุษยธรรมมีน้ำใจ
มีจิตใจของความเป็นคนมากกว่านี้ใช่ไหมล่ะ

ตัวของในจ่อก็ได้แต่ยกมือไหว้
ญาติพี่น้องของผู้ตายนะครับ

แล้วก็พาผู้ต้องหากลับโรงพักนะฮะ

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
นี่คุณวิรยุทธ์ ตำรวจคุมตัวในจ่อผู้ต้องหามาสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากมามอบตัวเมื่อวาน คุณวิรยุทธ์ก็เลยถามในจอ
ในจ่อเนี่ยเขาอ้างว่าอย่างนี้นะเขายอมรับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาดื่มเหล้าจริง
ตามที่มีพยานที่เป็นแม่ค้าร้านค้าบอกว่าในจ่อมานั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
แล้วขับกระบะออกไปกับเพื่อนคนหนึ่ง ในจอบอกผมดื่มเหล้าจริงแต่ผมไม่ได้เมา อ่า
แต่ที่ร้านวันนั้นผมจำได้ผมอ่านข่าวนี้ค่ะที่ร้านบอก ดื่มเบียร์ไปสามเหล้าไปหนึ่งนะ
เบียร์สามขวดเหล้าหนึ่งขวดค่ะอ่าดื่มกันสามคนสี่คนไม่ไม่เมาหรอก นั่นน่ะสิคะ
จะคอแข็งยังไงแต่ปริมาณแอลกอฮอลน่าจะเกินแล้วมั้ง

จากนั้นเนี่ยนั่งดื่มอยู่เนี่ยก็ต้องออกไปส่งเพื่อนรุ่นพี่ที่โรงงาน
แถวจุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะนะ
คือในรถกระบะเราจะเห็นคนเดียวใช่ไหม คงจะส่งรุ่นพี่ไปแล้ว ใช่
แต่ว่าตอนที่เลี้ยวเข้าไปในโรงงานก็ไม่เห็นมีใครลงมาจากรถนะคะพี่อุ๋ย
คืออาจจะส่งตรงจุดอื่นหรือเปล่า
เพราะว่าเพราะว่าตอนที่เห็นในรถเนี่ย
เพราะถ้ารุ่นพี่ยังอยู่เนี่ยมันจะต้องนั่งสองคน
แต่ในจอเนี่ยบอกออกไปส่งเพื่อนรุ่นพี่แถวโรงงานที่เกิดเหตุ
จังหวะที่ชนเนี่ยนะในจ่อบอกไม่รู้
ค่ะ เอาขอดูภาพกล้องหลังรถหน่อยที่เขาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
จอบอกผมไม่รู้เลยนะ ว่ารถที่ผมขับไปเนี่ย ว่า
เบียดไปชนจักรยานยนต์
จนเขาล้มลง เหรอแล้วที่หยุดอยู่สักพักนึงนี่คือ
ผมมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่รู้เลยว่ามีการชนกันเกิดขึ้น
ไอ้ที่ว่าถอยแล้วไปเหยียบอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้นะว่าเหยียบคน
อ๋อมือเปลี่ยนเกียร์เองโดยไม่รู้ตัวด้วย
มารู้ก็คือตอนที่มีชาวบ้านเนี่ยมาดักอยู่

อ่ารู้แล้วที่มีชาวบ้านมาดักมาบอกว่าชนคนหรือเปล่าเหยียบคนหรือเปล่า
อ่าแต่เขาตอบว่า อ่า
เป็นภาพในในโรงงานอะ อ่าอ่า

แต่เขาบอกตอนนั้นเขาบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ชนอะไรเนี่ย
เขาบอกก็ผมตอนนั้นผมก็สติหลุดตกใจ
สติน่าจะหลุดตั้งแต่กินเบียร์ขับรถออกมาแล้วหรือเปล่า
พอมีคนมาดักแล้วบอกนี่ชนคนหรือเปล่าเหยียบคนหรือเปล่า
ที่เขาบอกไปก่อนว่าอ๋อไม่รู้ไม่ได้ชนอะไรแล้วก็รีบขับรถออกไปเนี่ย
เขาบอกเขาสติหลุดเขาตกใจ

ตามสูตรเลยฮะหนีไปตั้งตัวก่อน
ขับรถออกไปแล้วเนี่ยไปซ่อนอยู่ที่ป่าแถวใกล้บ้านที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
อยู่ในป่าสามวันนะ
ตอนที่แต่ว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ไปพบว่ารถไปจอดทิ้งที่หลังโรงพยาบาลนะ
หลังโรงพยาบาลเทพปัญญาเชียงใหม่
แต่ในจ่ออ้างว่าขับรถไปจอดในป่าอยู่สามวัน
ฝังตัวอยู่ในป่าสามวันแล้วสำนึกผิด
ก็เลยออกมามอบตัวกับตำรวจเมื่อวานนี้

เขาอยากฝากขอโทษไปถึงครอบครัวของผู้ตายด้วย

ไม่เห็นว่าป้าเขาอยู่ตรงพื้นรถนะครับครับ
ตอนที่ผมเขาว่าทับคนทับคนนะครับ
แล้วผมก็ขับรถออกไปแล้วผมตกใจครับ
ตามที่ในภาพกล้องวงจรนะครับ

ก็จะบอกว่าไม่เมาอะค่ะลองไปพี่อุ๋ยลองไปถามคนเมาดูว่าเมาเปล่า
ไม่เมา ทุกคนก็ตอบไม่เมาทั้งนั้นแหละค่ะ
ถ้าถึงขั้นบอกว่ามองอะไรไม่เห็นไม่รู้สึกว่า
อันนี้จังหวะนี้ไม่เห็นไม่รู้ว่ามีมอเตอร์ไซค์
มองอะไรไม่เห็นไม่รู้สึกว่าเฉียวชนคน
และไม่รู้สึกว่าขับรถทับคน

อันนี้คือไม่มีใครอยู่ข้างเขานะ

ทางฝั่งขวานี่จะเห็นเบาะที่นั่งแล้วก็เป็นหัวคน

แต่เขาบอกว่าออกจากร้านเหล้าเนี่ยเขาไปส่งรุ่นพี่
แต่ที่ร้านก็บอกว่าในจอเนี่ยออกไปกับเพื่อนคนหนึ่ง

แต่จังหวะเนี่ยตอนขับมาเนี่ยเป๋ไปเป๋มาเนี่ย
แล้วไปชนจักรยานยนต์ของป้าบัวจันแก
ท่านผู้ชมครับตำรวจแจ้งข้อหากับนายจ่อสองข้อหานะครับ

แล้วก็ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นี่ความจริงผมว่าขยายผลแจ้งเพิ่มได้นะ
คือขนาดนี้เนี่ยหลักฐานขนาดนี้เนี่ย
พยานคือหลักฐานมันคงตรวจเลือดตรวจแอลกอฮอลอะไรไม่ทันแล้วล่ะ ค่ะ

หรือว่าไม่หยุดให้การช่วยเหลือ

แล้วก็จริงถ้ามีคนเขาเห็นเหตุการณ์

อันนี้ไม่หยุดให้การช่วยเหลือแหละ
อันนี้ต้องแจ้งเพิ่มด้วยนะครับ
ทุกผู้ชมครับคุณวิรยุทธ์ไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
วันนี้กำลังเตรียมงานชาปนกิจกันอยู่นะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
หลานนะ บอกว่าได้ฟังคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุแล้ว
บอกเขาไม่เชื่อว่าผู้ตายจะไม่เมา
แล้วก็ไม่รู้ตัวว่าไปเหยียบซ้ำ

หลานชายบอกนะฮะไม่เชื่อว่าผู้ต้องหาจะไม่เมา
แล้วที่อ้างว่าไม่รู้ตัวเลยนะว่าตอนนั้นไปเหยียบซ้ำผู้ตายเขาเนี่ยก็ไม่เชื่อ
เพราะว่าเจ้าของร้านลาบเนี่ยเขายืนยันว่าผู้ต้องหาเนี่ย
นั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์อยู่กับเพื่อนก่อนจะขับรถออกมา
ส่วนการเรียกร้องเยียวยาค่าเสียหายค่าชดใช้ต่าง
ทางครอบครัวผู้ตายบอกยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้
เพราะทุกคนยังทำใจไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนที่ผู้ต้องหาฝากคำขอโทษมาถึงญาติญาติผู้ตาย
ทาง ฝั่งญาติญาติบอกว่าไม่ให้อภัยนะฮะ ร่วม กับผู้อื่น เนี่ยนะครับ คือมันก็ จะทำให้ แล้วเท่าที่ เห็นการขับรถนะครับ มันมันมันแบบมีความรับผิดชอบนะทางด้านจราจรทางด้านการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นเนี่ยนะเพราะว่ารถคันนี้นะผมเห็นมาตั้งแต่ก่อนที่จะเหยียบยา
ละ มันเคยวิ่งในชุมชนนะครับป้ายทะเบียนอย่างกบติดเนี่ยเนาะแล้วก็วิ่งใช้ความเร็วสูงควันดำเนี่ยเนาะ
ควรจะมีสติในการใช้ชีวิต ร่วมกับผู้อื่นเนี่ยนะครับ
คือมันก็ จะทำให้อย่างกลับไปเหมือนเดิมเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ละ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม สิงหาคมนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ สิบแปด สิงหาคม ได้ตัวคนก่อเหตุแล้วที่ทำร้ายคุณป้าแกจนเสียชีวิตนะครับ
ก็พร้อมกับวันนี้ที่เป็นวันชาปนกิจพอดีนะครับที่สุสานบ้านเหมืองกวักนะฮะ
ก็เป็นการชาปนกิจตามประเพณีของชาวล้านนา
ก็นี่ฮะ ทำพิธีกันตรงนี้พอดีเลยนะฮะ